โอ้โหไปกันแบบว่าครบมือครบชุด
ที่จังหวัดระยองครับตำรวจไปปิดล้อมบ้านหลังนี้
เพราะว่าคนในบ้านนั้นคลั่งคลั่งไม่พอ
เป็นครูสอนยิงปืน ยิงอยู่ในนั้นน่ะ อุ้ย
เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจนะครับพาเพื่อนสนิทพ่อแม่
มาเจรจาเกลี้ยกล่อมนายพงภูธนกูล
หรือว่าในบาสอายุสามสิบหกเขาเป็นอดีตทหารนะ
แล้วเป็นครูสอนยิงปืนด้วยนะครับจนยอมออกจากบ้านมาคุยกัน
หลังจากมีชาวบ้านแจ้งตำรวจมาปิดล้อมหน่อยเถอะ
เพราะว่าในบาสเนี่ยคลั่งยิงสามนัดในบ้านแล้วคงเครียดแหละ
เจรจาช่วงแรกไม่เป็นผลครับมีเสียงปืนยิงสวนออกมาสองนัดด้วย
เจรจาก็ต้องยุติไปก่อนนะสิ
เหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าครับตำรวจสพเมืองระยอง
และชุดปฏิบัติการพิเศษภูทรจังหวัดระยอง
เข้าระงับเหตุที่อาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับในตำบล ท่าประดู่อำเภอเมืองระยอง
ตำรวจปิดกั้นพื้นที่โดยรอบแล้วก็กันชาวบ้านออกมาก่อนออกมาก่อน
ชาวบ้านเล่าบอกว่าในบาสเนี่ยเป็นครูสอนยิงปืนนะชำนาญเลยแหละ
อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะครับส่วนอาหารก็จะมีญาติมาส่งให้
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าสาเหตุมาจากที่ในบาสมีปากเสียงกับคนในซอยแล้วเครียด
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เขาก่อเหตุก่อนหน้านี้เคยยิงปืนในบ้านมาแล้วหลายครั้งต่อเนื่อง
เป็นสัปดาห์วันละสองสามนัดนะครับหนึ่งถึงสองนัดเนี่ย
จนชาวบ้านเนี่ยหวาดภาวะทุกครั้งที่ยินเสียงปืน
อยู่กันอย่างหวาดระแวงล่าสุดเจ็ดโมงเช้าครับ ยิงสามนัดชาวบ้านบอกอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ

ก็มันก็ยิงหายวอดหมด แล้วที่ผ่านมานี่เขายิงแบบนี้ไหมฮะ
ทุกวันทุกวันมีทุกวันติดยาป่ะ
คนติดยา เหรอแล้วตอนนี้คุณลุงมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ถ้าตำรวจมาอย่างนี้ผมก็เบาใจเลย ใช่ไหม
แต่ถ้าไม่หลับนั่นก็เครียดนะเข้าใจป่ะ

ก็มันก็อารวาสมัน โวยวายอะไรวุ่นวายหมด
ตำรวจต้องไปพาใครล่ะพาลูกสาว
เพื่อนสนิทพ่อแม่ของในบาสมาช่วยเจรจา
พ่อของครูสอนยิงปืนให้ข้อมูลบอกว่าลูกชายชอบปืน
หลังจากปลดประจำการทหารมาเนี่ยนะครับ
ก็ออกมาก็สะสมปืนชอบยิงปืน
ลูกเลิกกับเมียมีลูกกันคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งลูกสาวของลูกชายเนี่ยนะนะครับ
ก็เขาจะเป็นคนเลี้ยงดูคือดูแลหลานให้มางั้นเถอะ
ส่วนบ้านหลังนี้ลูกชายอยู่คนเดียวนะครับ
เขาเอือมละอากันทั่วกลัวกันหมด
ชาวบ้านแถวนี้สาเหตุที่คุ้มคลั่งน่าจะเพราะยาเสพติด
ขณะที่เพื่อนสนิทที่มาช่วยเจรจาเล่าบอกว่าบาสมีภาวะเครียด
เนื่องจากปัญหาครอบครัวนะครับ

เดี๋ยวเรื่องมอบตัวว่ากันอีกที ตำรวจก็ต้องประเมินสถานการณ์ครับเตรียมจะนะครับ คิดการใช้เรื่องยุทธวิธีแล้วซึ่งผู้ก่อเหตุยังเก็บตัวเงียบแล้วก็ไม่ได้
ยิงปืนอีกนะครับนี่แหละครับก็เป็นอดีตทหารเกณฑ์นะ
ก็ออกมาก็ชอบปืนสะสมปืนแล้วก็ชอบโพสต์เรื่องปืนครับ
กลัวจะมีเหตุซ้ำรอยนะคะคราวที่แล้วนะคะน่ากลัวมาก